เพจต้นทางคือเพจของเราเลยนะ แล้วยังไงคุณคุณวิทวิทย์คือเขา ใช่เพจของเรา
เขาก็คือบอกถึงเรื่องของการวิภาควิจารณ์บุ๋ยเตียนหยุงซึ่งเป็นผู้เล่นของทางเวียดนาม
บอกว่าล้มต่อหน้าเขาตอนที่เกมเสมอศูนย์ศูนย์ที่เวียดนามบุกมาเจอเรา
ก็ตอนนั้นเขาเปิดใจเปิดใจผ่านเพจช้างศึกนะครับ
ถึงจังหวะนั้นเขาก็บอกว่าแข้งรายนี้เนี่ยดูจะทำเกินกว่าเหตุไปหน่อยนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมดูไม่ออกเนี่ยมันก็คือจังหวะประมาณตรงนี้แหละนะครับ ครับ
ก็คืออยู่ดีๆก็ล้มไปเลยอะ แล้วล้ม ต่อหน้า นิชิ โนะ อืม อ๋อนี่นี่นี่นี่
แล้วอยู่ดีๆก็ล้มไปเลยแล้วนิชิโนะเองก็ตอนจังหวะนั้นก็เหมือนกับว่า
คุกเข่าลงไปแล้วถามว่าเป็นอะไรอะไรแบบนี้

เหมือนเขาพูดญี่ปุ่นแต่ว่านิชโนบอกว่าไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรเหมือนกันนะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นจังหวะที่ทั้งสองฝั่งก็มีการตอบโต้คารมกัน
นิชิโนะเนี่ยพูดถึงจังหวะนี้เขาบอกว่า
ดูจะทำเกินกว่าเหตุแล้วก็อยากจะให้ลองสังเกตด้วยนะครับ
ว่าประเทศที่ฟุตบอลยังไม่ได้อยู่ในระดับสูงเนี่ย
เวลาแข่งขันจริงจะน้อยแตกต่างจากประเทศที่ฟุตบอลอยู่ในระดับสูง
ที่จะพยายามใช้ทุกนาทีให้มีค่าที่สุด
ตรงนี้เขาก็ไม่เข้าใจถึงลักษณะผู้เล่นแบบนี้

มันก็ไม่ใช่การไปจุดประเด็นนะ

ทีมใหญ่เขาจะใช้เวลาในสนามให้มีค่าจริงนะ

จังหวะนั้นก็เป็นจังหวะที่เป็น ที่พูดถึงอยู่พอสมควร
นะครับแต่เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเวียดนามไปถามปาร์คฮังซอนะครับ
ปาร์คฮังซอเมื่อวานคุมทีมซ้อม

ยืนยันว่านี้เราไม่ได้พูดเอง
เป็นบทสัมภาษณ์จริง คือนักข่าวเวียดนามเนี่ยต้องต้องเรียนอย่างนี้คุณวิรวิทย์จะคุ้นเคยดี
ตรงที่ว่าเราติดตามข่าวช่วงหลังไปทำข่าวภาคสนามเนี่ย
เขาจะสามารถเอาข่าวเราไปแปลเป็นภาษาเขาได้

ใช่แล้วเนี่ยเขาก็เอาไปถามต่อจังหวะเมื่อวานนี้เป็นคำถาม

แล้วปาร์คฮังซอพูดเดี๋ยวผมให้ฟังนะครับ
ปาร์คฮังซอบอกว่าในฐานะที่เขาเป็นโค้ชทางนิชิโนะเนี่ย
ควรจะระมัดระวังคำพูดที่มีต่อคู่แข่ง
และควรที่จะประเมินทีมของตัวเองด้วยว่า

อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของปาร์คฮังซอที่สื่อเวียดนาม
ลงบทสัมภาษณ์ไว้แล้วเราเอามาแปลให้ฟังอีกที

เพราะว่าเขาต้องการถ่วงเวลาเพราะว่าเขาบอลเขาเสมอได้

แค่นั้นเองนะแต่ว่าทางฝั่งเขาเขาอาจจะมองว่า
ก็มาตรฐานทีมมันเท่ากันนี่ไม่งั้นคุณก็ชนะเราไปแล้ว

แล้วก็อยากที่จะเน้นย้ำตรงนี้ว่าเขาก็ไม่เคยสอนให้ผู้เล่นเวียดนามเล่นรุนแรงกับทีมคู่แข่ง
ก็คือเหมือนเหมือนแบบย้อนนิชิโนะนิดนึงอะย้อนทางโค้ชนิชิโนะของเรานิดนึง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาจจะเป็นสงครามจิตวิทยาก่อนที่เกมแมชนี้จะเริ่มขึ้นนะครับ
เราเสมอในบ้านศูนย์ศูนย์เนี่ยหลายจังหวะมันหนักหน่วงจริงๆเรามี โอกาสจะโดนโดนไล่ออกเขาก็มีโอกาสจะโดนไล่ออก ใช่ครับ

ครับ อะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก่อนเกมเนี่ยก็พูดกัน

ทางปาร์คฮังซอยังไม่เคยชนะนิชิโนะของเราได้
นะครับในการคุมทีมทุกระดับนะครับ
ส่วนทีมชาติไทยพรุ่งนี้จะเข้าแคมป์เก็บตัวแล้วนะครับ
เป็นวันแรกที่จะเข้าแคมป์เป็นเฟสที่หนึ่ง

แต่ว่าในเกมที่เราจะบุกไปเยือนมาเลเซียกับเวียดนามเนี่ย
ก็จะใช้สนามธรรมศาสตร์

แล้ว ก็เฟสที่สองกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เจ็ดถึงครับ

ตรงนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่าใกล้สนามบินก็เดินทางต่อได้เลยนะครับ
ส่วนเรื่องของธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ

จนต้องถอนตัวไปอย่างที่เราทราบกันนะครับ
เกมที่เราบุกไปชนะอินโดสามศูนย์นะครับ
ร่างกายตอนนี้เขาบอกว่าไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วแล้วมีโอกาสที่จะกลับมา ลงสนามกับทีมได้ในเกมบอลถ้วยนะครับ
เล่นไปแล้วด้วยแต่ตอนนี้พยายามที่จะเร่งระดับความฟิตให้เพิ่มขึ้นมานะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเขาพยายามจะลงเล่นนะเพื่อเช็คสภาพร่างกายตลอด

ศึกเจลีกวันที่อ่า เดี๋ยวนะวันที่เก้าแล้วก็สิบ อ่าเก้ากับสิบก็น่าจะกลับประมาณวันที่สิบเอ็ด

ก็ต้องดูด้วยนะว่ากลับมาแล้วเนี่ยจะลงในตำแหน่งไหน

เพราะว่าเคยเป็นตัวหลักแล้วพอขาดไปเนี่ยทีมก็ยังทำผลงานได้ดีด้วย

นัดนะครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนครับ
ติดตามกันได้ครับ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ
เราเข้าสัญญาณ สิบเก้านาฬิกาสิบนาที
แข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที

เขาเตะสองทุ่มสี่สิบห้าที่มาเลนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งนัดครับเราบุกไปเยือนเวียดนามนะครับที่หมีดิ่งสเตเดียมวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ
แข่งขัน ยี่สิบนาฬิกาเข้าสัญญาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ